หน้าเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงวัยห้าสิบสองปีหายไป
ตั้งแต่วันที่สิบที่ผ่านมาลูกสาวไปแจ้งความ
สุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพถูกทิ้งในไร่อ้อย
แล้วตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มกิ๊กหนุ่มอายุห่างกันยี่สิบปีได้
บอกว่าผมเป็นคนฆ่าผมต่อยเขาจนตาย
เพราะว่าเขาด่าถึงพ่อถึงแม่ก็โกรธนะครับ
ตำรวจคุมตัวนายนรงศักดิ์ศรีคศหรือว่าในตายอายุสามสิบสองปี
ไปชี้จุดเกิดเหตุนะฮะที่ไปเอาศพไปทิ้ง
ก็คือเป็นศพของนางดวงกมลอ่อนอ่องยิ้มอายุห้าสิบสองปีที่ไร่อ้อย
ริมถนนสายหนองบัวหนองย่าพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองบัว

ผู้ต้องหานำศพไปทิ้งจุดนี้นะครับ
แล้วก็มีคนไปพบศพนางดวงกมลในดงอ้อยขึ้นค่อนข้างจะสูง
แล้วก็สภาพศพนั้นมีรอยสัตว์กัดแทะเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว
แล้วก็มีโครงกระดูกกระจายไปสามจุดทีเดียวนะครับ
ตามหาแม่หายตัวไปพร้อมกับรถยนต์ตั้งแต่สิบสิงหาคม
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่ปฐุมธานีซึ่งเป็นภูมิลำเนาของผู้ตาย
ตำรวจก็เร่งสืบสวนคลี่คลายจนตามไปรวบตัวนายนรงศักดิ
ได้ที่พิสุนโลกซึ่งเป็นบ้านแม่ของเขา
หลังได้บ่อแสว่านายคนนี้ไปคบกันกับผู้ตาย
ทันทีที่เห็นตำรวจนะฮะเขาทำใจดีสู้เสือแล้วบอกว่า
รู้จักกับนางดวงกมลเนี่ยจริง แต่ว่าไม่ได้มีอะไรนะรู้จักแบบผิวเผิน
แล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วสุดท้ายตำรวจก็เอาตัวไปเค้นสอบนานถึงหกชั่วโมง
เครียดมากถึงขั้นกับขอไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำตำรวจก็ตามไปยืนคุยแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายรับสารภาพผมเป็นคนฆ่าเขาเอง
ชกเขาที่คอที่อกจนเขาตาย
แล้วก็นำศพไปทิ้งในไร่อ้อยที่กาญจนบุรี
เหตุการณ์นี้ผู้ต้องหาก็ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุนัดเจอกัน
แล้วก็ไปพักค้างแรมกันที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่ง
จากนั้นชวนกันไปเที่ยวน้ำตกไซโยกน้อยครับ
แล้วก็จะส่งนางดวงกมลกลับแต่ว่าระหว่างทางทะเลาะกัน
ถูกดวงกระมนด่าทอถึงพ่อถึงแม่ถึงบุพการี
ก็เลยทำให้โกรธมากชกต่อยไปจนเขาหมดสติไป
โทรศัพท์มือถือไปทิ้งน้ำที่คลองชนรับประทาน

ทางด้านของนายุทธนาสุนนชัย
แล้วก็นางสาวปาลิทินีวงเวียน

คือร่างไม่เหลือร่างแล้วอะครับเป็นโครงกระดูกแล้วถูกสัตว์กัดจนเละไปหมดแล้วนะฮะ
ยืนยันว่านี่แหละคือแม่จริงเพราะว่าเสื้อผ้าจำได้
และต่อมาตำรวจเมืองกาลเองก็ได้รับมอบตัวผู้ต้องหา

พร้อมกับเร่งสืบสวนขยายผลติดตามตัว
ก็คือทั้งรถยนต์ทั้งทรัพย์สินของผู้ตายที่คนร้ายเอาไปขาย
เอากลับคืนมาแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นภาพที่น่าเห็นใจมากคือลูกสาวลูกชายคือไปดูศพแม่ที่แบบ
กลายเป็นแค่โครงกระดูกไปแล้ว นะครับใช่ค่ะ